ส่วนอีกเหตุหนึ่งนะครับก็เป็นการคิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะครับ
เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานลอยปากซอยนวมินหนึ่งร้อย
มีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนอยู่ขอบสะพานลอยตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็รุดไปที่เกิดเหตุ
พยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้อย่าคิดสั้น
สามารถช่วยเหลือผู้ชายคนนี้มาได้นะครับ
นี่ครับตำรวจสายตรวจโรงพักโคครามสอง สองนาย สองนายนะฮะ

ชายนิรนามอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ที่ยืนอยู่บนสะพานลอย
แล้วก็พยายามนะครับจะฆ่าตัวตาย
เจ้าหน้าที่ก็นี่แหละฮะต้องไปกอดคอกอดไหลเลยนะครับ
พูดจาปลอบใจให้กำลังใจบอกปัญหาทุกอย่างมีทางออก
เพื่อที่จะเปลี่ยนใจให้ชายคนนี้ไม่กระโดดลงมาจากสะพานลอยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยนวมิน๑๓๙เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
แล้วก็มีอาสาสมัครร่วมกระตันอยู่อีกหลายคน
คอยช่วยเฝ้าระวังไม่ให้ชายคนนี้กระโดดครับ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็สามารถเกลี้ยกล่อมชายคนนี้ได้
ทำให้ชายคนนี้ยอมลงมาจากสะพานลอยแต่ก็ยังคงมานั่งร้องไห้
อยู่ด้านล่างอีกพักใหญ่นะครับก่อนที่ตำรวจจะพาขึ้นรถ
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็ตามญาติมาพูดจามาพูดคุย
มาให้กำลังใจแล้วก็มารับตัวต่อไปนะครับ